ส่วนอีกหนึ่งไฮไลท์ที่ไทยรัฐทีวีถ่ายทอด
มีการจะกลับมาจัดแข่งขันแข่งขันกันที่ประเทศไทยอีกครั้ง

ซึ่งการแข่งขันก็จะจัดขึ้นในวันที่เก้าธันวาคมที่เดิมเลยค่ะ

ประธานเจ้าหน้าที่บริหารธุรกิจสถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวี

ประธานบริษัทวันแชมป์เป็นชิปประเทศไทย

ศิลปะการป้องกันตัวแบบผสม
ที่จัดมาแล้วเป็นครั้งนี้ครั้งที่
สาม แล้วก็จะกลับมาหวนจัดอีกครั้งหนึ่งนะคะ

มีครูตองนะคะชะนนพัฒน์วิรัชชัย
ที่จะเจอกับราซูยาคาเยฟ
นอกจากนี้ก็ยังมีเดชดำรงสออำนวยศรีโชธนะคะ

ผ่านการต่อสู้รายการนี้มาสามครั้งแล้ว

ก็วันที่เก้าธันวาคมนี้ค่ะ

ผ่านทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง เหมือนเคยค่ะ
เข้าสัญญาณถ่ายทอดสด ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาเป็นต้นไป

รวมถึงจะมีนักสู้ไทยหลายต่อหลายคนนะครับ
ลงโชว์ฝีไม้ลายมือก่อนที่จะมาปิดท้ายความยิ่งใหญ่

ที่อ่านชื่อไปอย่างที่พี่ชี่บอกนะครับ
นักสู้หัวกะทิของไทยก็จะรวมตัวกัน

ไฟล์หน้ามีโอกาสในการชิงแชมป์โลกนะครับ
ส่วนอีกหนึ่งรายการที่ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสด

เข้าสัญญาณ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที

สัญญาณ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที
แล้วก็ต่อด้วยทีมชาติไทยชุดใหญ่ที่จะเจอกับเคนย่า
ค่ะเข้าสัญญาณ สิบเก้านาฬิกาค่ะ
ก็สามารถติดตามการถ่ายทอดสดได้อย่างต่อเนื่องนะคะ